ยังอยู่ที่เรื่องของพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่น

ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปเอาปืนข่มขู่
แล้วก็ชิงเสื้อช็อปเข้าไปอย่างไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
แล้วก็มีคลิปออกมาให้ชมกันด้วยครับ

เป็นวัยรุ่นสองคนสวมหมวกกันน็อกสีขาวใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยมหาจักรพรรดิในซอยสองอำเภอเมืองฉะเชิงเซาครับ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นนักศึกษาช่าง
เขาก็นั่งอยู่บ้างยืนอยู่บ้างคุยกันอยู่
คนซ้อนชักปืนออกมาขู่แล้วก็พูดบอกว่าเอาเสื้อช็อปมาให้ตัวหนึ่ง
ถอดออกมาเดี๋ยวนี้นะฮะด้วยความกลัวเพราะว่าเขามีปืนไง
วัยรุ่นที่ใส่เสื้อช็อปอยู่ก็ส่งเสื้อช็อปไปให้เขา
จากนั้นคนร้ายสองคนก็ขี่รถหลบหนีไปโดยที่ไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ
เรื่องต้นผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นนักศึกษาช่างต่างสถาบันคู่อริกัน
จี้ชิงเสื้อช็อปไปเพื่อไปโอ้อวดกันนะครับ
ก็คลิปนี้ถูกแชร์ไปก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์
ถึงการกระทำกันอย่างล้นหลามทีเดียว
ส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นการปลูกฝังกันมาแบบผิดของกลุ่มเด็กช่าง
ทั้งเรื่องของการตีกันทั้งเรื่องของการทำร้ายกัน
ชิงหัวเข็มขัดกันบ้างก็มีหรือว่าเนี่ยจี้ชิงเสื้อช็อปกันบ้างเหมือนเป็นการแบบ

เขามีขายกันทั่วเลยไม่ต้องมาแย่งกันให้เสียเวลา
สุดท้ายทำไปเนี่ยมันก็มีคนบาดเจ็บถึงขั้นกับบางคนก็เสียชีวิต
คนก่อเหตุก็ต้องติดคุกเสียอนาคตกันไป